เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดจริงในสังคมของเรานะคะ

พาคุณผู้ชมไปดูฟุตบัตรเปลี่ยนสีกันหน่อย

ห้ามจอดค่ะจอดไม่ได้ล็อกล้อทันทีเลย เนี่ยเนี่ย

มันแปลว่าจอดได้

ทีนี้เขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน

มันเป็นการกระทำของร้านก๋วยเตี๋ยว

เขาไม่รู้จักไม่ใช่พนักงานที่ร้าน

คุณผู้ชมภาพนี้มีการโพสต์

โพสต์ไม่พอเขาขึ้นแคปชั่นด้วย

หมู่บ้านพฤกษาซินเนอรี่ตรงข้าม
ปั๊มปตทเดิมเป็นขาวแดง

ที่ตั้งร้านบนฟุตบาท

มีกฎมีระเบียบคุณควรรู้จักไหม

ตั้งคำถามแบบนี้ค่ะก็น่าชวนคิดนะ

มีผู้ชายคนหนึ่งมาทาสีแบบนี้

ของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ประเด็นนี้มันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์

มันเป็นการกระทำของใครกันแน่นะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ตั้งอยู่บนถนนเอกชัยตำบลโคกขาม

พบเพียงพนักงานในร้านสักประมาณ สองสาม คน

กลับมาเป็นสีเดิมแล้วนะคะ แก้แล้วนะ อ๋อแก้แล้วนะ

ร้านมันก็เปิดขายตามปกติ
แล้วมีการเอาสีแดงมาทากับ
ให้เป็นสีเหมือนเดิมนะคะ

ร้านนี้เปิดมาเกือบสิบปีแล้วนะ

ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าขาประจำ

ก็จะมีทั้งที่จอดรถที่ปั๊มแก๊ส

พอทานเสร็จปุ๊บก็รีบขับรถออกไป

ในสื่อสังคมออนไลน์ในโซเชียลมีเดีย

มันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางร้านเนี่ย

หลังจากที่หลายคนเห็นภาพนี้แล้ว

เห็นแก่ได้ไม่นึกถึงส่วนรวม

บอกว่าไม่รู้จักกับผู้ชายในรูป

ไม่ใช่พนักงานของร้านอย่างแน่นอน

จะมีเฉพาะพนักงานผู้หญิง

คือก่อนหน้านี้ไม่เป็นทั้งขาวดำ

ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคม
จนถึงต้นกุมภาพันธ์

พอร้านเปิดริมฟุตบาท

จากเดิมคือไม่มีสีนะคะ

ว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นชาวบ้าน

มีคนเอามาทาเนี่ยร้านปิดอยู่นะคะ

หมายถึงว่าพนักงานเนี่ยพนักงานร้านตั้งคำถามกลับว่า

ถ้าเขาจะทาสีให้มันเป็นขาวดำ
คือให้จอดได้เขาทาไปนานแล้วไหมทำไปนานแล้ว
ทำไปนานแล้วไหมไม่ใช่เพิ่งมาทำวันสองวันนี้

นะคะ มันไม่มีมาตั้งแต่แรกอะ แล้วมันก็อยู่ๆมันก็มาขาวแดงจากไหนก็ไม่รู้ เห็นเห็นในในเฟซอะค่ะเห็นอยู่ พี่ได้เห็นภาพนั้นแล้วใช่ไหมคะ รู้จักผู้ชายคนนั้นไหม เห็นเห็นอยู่นะแต่ว่าที่ร้านนะถ้าคนที่ร้านมีแต่ผู้หญิงหมดเลยเพราะว่ามันก็แปลกๆไหมอะเพราะว่าตอนแรกมันไม่มีไงประเด็นคือตอนแรกมันไม่มีแล้วอยู่ๆมันก็มามี เส้นใครทาไว้
ใช่แล้วมันเป็นช่วงปิดร้านพอดีเลยก็

ถ้าจะให้จอดได้คือในนี้ก็จอดได้

ร้านในปั๊มตรงนี้ข้างเนี่ยก็จอดได้เหมือนกัน
ตรงนั้นก็จอดได้ตรงข้างปั๊มอะ
แล้วก็ล่าสุด

ซึ่งเป็นหัวหน้าหมวดทางหลวงเศรษฐกิจ

เดินทางลงไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ไปที่สพโคกขาม
พร้อมกับนำเอกสารหลักฐาน

ดำทับสีแดงบริเวณขอบทางเท้า
เนื่องจากว่าการกระทำลักษณะแบบนี้คือมันมีความผิด
ห้ามมิให้ผู้ใดทำให้เสียหาย
ทำลายซ่อนเร้นเปลี่ยนแปลงขีดเขียนเคลื่อนย้าย
หรือถอนหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งเครื่องหมายจราจร
พร้อมกับฝากเตือนประชาชนด้วยนะคะ
ที่อาจจะยังไม่ทราบว่าการกระทำลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันมีความผิดตามกฎหมายซึ่งมีโทษ ถึงขั้นจำคุกนะคะ
คุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

คุณผู้ชมก็คือภาพชัดเจนนะว่าเป็นใคร
แต่เดี๋ยวต้องไปสืบนะว่าอยู่ไหนอย่างไรนะฮะ
เป็นคนเดียวที่ตอบคำถามได้ว่าใครจ้างคุณมาทำนะคะ